ซึ่งเราจะพูดคุยกันอย่างที่คุณทัศนัยได้

ภาษณ์ก็คือพูดคุยพี่ซิโก้พี่ซิโก้เหมือนทิ้งท้ายว่า
ถ้ามีโอกาสจะไปคุมทีมต่างประเทศ

มาวันนี้เลยต้องพูดคุยกันตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ก็เป็นไปได้หรืออาจจะคุยกันก่อนนั้นด้วย
แต่ว่าพี่ซิโก้ตอนนี้ติดภารกิจอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ว่าทำไมถึงจะไปไม่ได้ในทันทีเลยนะครับ
แต่ข่าวเนี่ยเผื่อหลายคนยังไม่ทราบก็คือว่า
คือมีสโมสรหนึ่งที่เป็นสโมสรที่เหมือนเป็นพันธมิตรนั่นแหละ

ซึ่งเขาบอกว่าสนใจสนใจจะเอาพี่ซิโก้ไปเป็นผู้ช่วยโค้ช
ซึ่งมาทำทีมนี้อยู่ถูกต้องคราวนี้เนี่ยเขาพูดในงานแถลงข่าวครับ
ก่อนนี้สองรุ่นมาเนี่ยรุ่นที่สองก็รู้สึกว่าน่าจะกำลังไปบ้าง
ถ้าผมจำไม่ผิดนะส่วนรุ่นแรกเนี่ยผลงานผลงานเนี่ยมาติดทีมชาติยูสิบแปดไง
ที่ไทยรัฐถ่ายก็คือประตูกัณพัฒน์มันปาติ
คุณนายวัดบอกนะครับว่าสนใจตัวพิซิโก้จริงแล้วก็เคยมีการพูดคุยกันบ้างแล้ว
บางส่วนแต่สุดท้ายเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับตัวของพิซิโก้เอง
ว่าจะติดภารกิจหรือไม่ซึ่งพี่ซิโก้ติดภารกิจอบรมโปรไลเซ็นต์

ไปลองฟังเสียงพี่โก้กันค่ะ เคยคุยกันเคยคุยกัน
เคยคุยกันครับแต่ว่ายังไม่ได้ตกลงอะไรกันมากมาย
แล้วพี่ผมก็ต้องให้เกียรติแล้วก็ให้สิทธิ์ที่พี่ซิโก้จะเป็นคนเลือกเองด้วย

แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้เราไม่ได้คุยว่าจะเป็นยังไง
เพราะเห็นพี่ซิโก้ก็ยุ่งเรื่องกับท่าเรือนะครับ

ซึ่งตรงนี้ก็ผมก็ให้ต้องเรียกว่าให้เกียรติให้พี่ซิโก้ตัดสินใจ
แล้วถ้าเกิดสนใจอะไรตรงนี้เราต้องมานั่งคุยกันอีกทีหนึ่ง
อ๋อผมไม่เคยผมไม่เคยปิดกั้นใครอยู่แล้วครับ
แต่มันมันก็ต้องดูว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าด้วยนะครับในเวลานั้นๆ
ถ้าเกิดบอกว่ามีงานอยู่กำลังยุ่งกับทีมแล้วบอกว่าอยากไป
ผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปบอกว่าออกจากงานแล้วมา

มันก็ชัดเจนนะคุยกันมาสักพักนึงแล้วแหละ
สุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับพี่โก้ว่าพร้อมจะไปหรือเปล่า

แต่ว่าชอบความคิดของคุณอายวัฒน์อย่างหนึ่งนะ

แสดงว่าไม่ได้ปิดกั้นเพียงแค่พี่ซิโก้คนเดียว
ผลงานจริงถ้าเจอเสนอตัวแล้ว

แต่พี่ซิโก้เนี่ยน่าสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ถ้าไป

แม้ว่าจะเป็นผู้ช่วยแต่ผมว่าได้ประโยชน์ในการกลับมา

ซึ่งในงานนี้นะคะคุณอายวัฒน์ก็แถลงข่าว

มีเงินรางวัลนะคะเป็นทุนการศึกษา หนึ่ง ล้านบาท

คือการหาสุดยอดเยาวชนฝีเท้าดี

ฟอร์คันรุ่นที่สามนะคะไปฝึกทักษะฟุตบอล

ซึ่งคุณอัญวัฒน์ก็กล่าวนะคะว่าที่ผ่านมา

มีนักเตะหลายคนที่ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติ

ตกอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านบาท
ซึ่งการคัดเลือกนะคะ

จะแข่งขันกันวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม

ส่วนรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายค่ะ สิบสองถึงสิบหก ธันวาคม

ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นทีมที่

คือเขาดูฟอร์มตลอดทวนาเมนต์ใครที่เข้าตา

แม้ว่าทีมจะไม่ได้เข้าไปถึงรอบชิง

ในการช่วยดูประเมินผลต่อไปนะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าโอเคอาจจะไม่ได้มีโอกาส

นะครับก็ฝากน้องไว้สำหรับรายการนี้

แต่เชื่อว่าถ้าคุณผ่านเวทีนี้เนี่ย
คุณมีโอกาสที่จะกลับมาเล่นลีกอาชีพในไทยอีกครั้งหนึ่ง